เหตุการณ์นี้นะคะที่ลำปางค่ะผู้ชายคนนี้ก็โอ้โหก่อเหตุแต่ละอย่าง
เขาบอกว่าได้รับคำสั่งจากดวงดาวเทพเจ้าโลกที่สาม
ได้รับคำสั่งมาให้ทำลายข้าวของที่นั่นที่นี่เนี่ยไปดูภาพนี้ค่ะ
ในปั๊มน้ำมันค่ะพี่อุ๋ยปั๊มน้ำมันปตทนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
ผู้ชายผอมสูงคนนี้เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่โมแก๊ปใส่แว่นตา
จอด้านหน้าค่ะมันพังเสียหายหมดเลยอันนี้คือช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้
ตามภาพเมื่อกี้ เขาไปก่อเหตุคล้ายกันเลยค่ะหน้าฟิตเนสในศูนย์การค้า
ที่ตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง สองจุดนี้ห่างกันประมาณสิบกิโลเมตร
เนี่ยเอาก้อนอิดทุบกระจกจนเป็นรูเจ้าหน้าที่ยังเจอก้อนอิดตกอยู่เลยนะคะ ครับ
แห่งนี้ห่างกันสิบกิโลและเวลาไล่เลี่ยกันใช้ก้อนอิดเหมือนกัน
แล้วไปอลวาดลักษณะคล้ายๆกัน ตำรวจสภ.เมืองลำปางใช้เวลาไม่นานจับได้
นายปรีชาอายุยี่สิบเก้าเป็นชาวอำเภอเมืองลำปางนะคะจับได้พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุ
ใต้เบาะรถมีก้อนอิฐตั้งหลายก้อนซ่อนอยู่ คือเตรียมจะไปก่อเหตุ
โอ้โห และอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะงงมาก เจ้าตัวบอกว่าได้รับคำสั่งจากดวงดาวเทพเจ้าโลกที่สาม
ให้เอาก้อนอิดไปทุบทำลายตามสถานที่ต่างๆนี่พกก้อนอิฐเอาไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์

ญาติบอกว่าก่อนเกิดเรื่องกำลังจะพาตัวนายปรีชาไปรักษาอยู่แล้วเชียว
เขาป่วยจิตเวทกำลังจะพาไปโรงพยาบาล แต่อาศัยจังหวะญาติเผลอขี่รถจักรยานยนต์
หนีออกจากบ้านไปเลยค่ะไปตั้งแต่เช้าแล้วก็เนี่ยตระเวนไปก่อเหตุอย่างที่เห็นนะคะ
เดี๋ยวดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง